เขาโพสต์เอาไว้ว่าเป็นอุทาหรณ์ ชนแล้วหนี
เป็นรถเก๋งสีขาวนะคะขับพุ่งมาแบบฝ่าไฟแดงมาเลย
แล้วเส้นที่ขับมาคือย้อนสอนมาด้วยนะคะ
แล้วก็ฝ่าไฟแดงที่แยกชิดลมคือกลางเมืองกรุงเทพเลยครับ
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เขามาปกติตามทางของเขา
รถเขาล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บคนที่อยู่แถวนั้นต้องรีบไปช่วยอะค่ะ

นี่ค่ะ คือจริงเลนที่รถสีขาวพุ่งมา
รถเขาต้องไปทางนู้นนะแต่แบบรถสีขาวสวนทางมา
คือสวนสวนเลนมาแล้วฝ่าไฟแดงไปเลยครับ
แล้วชนแล้วก็หนีไปเลย เนี่ยค่ะนี่คือไฟแดงนะคะ
เราให้เห็นภาพชัดชัดว่าฝ่าไฟแดงจริง รถจักรยานยนต์เข้าไปตามทางปกติ
เพราะว่าเขาไฟเขียวอะเขาก็ขับออกไปอะ
รถเก๋งสีขาวมานู้นพุ่งแล้วนี่ชนแล้วหนีไปนู่น
แล้วประเด็นคือรถเก๋งสีขาวคันนี้ คนขับอายุแค่สิบหก
ครับ อืม ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บก่อนเลยนะคะ
คนเจ็บจากเหตุการณ์นี้ก็คือรถจักรยานยนต์ที่โดนชนจังหวะนี้นะ
เนี่ยเต็มเต็มแบบเนี้ย นายอนุพงศ์อยู่รอดอายุสามสิบเอ็ดปี
กับนางสาวกรองทิพย์ทิพพวัฒน์อายุสามสิบสองปี
เขาซ้อนท้ายกันมานะคะเขาเป็นคนที่ถูกรถเก๋งสีขาวชน
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาช่วงบ่ายกว่า
เขาไปทำธุระแถวลาดพร้าวขี่จักรยานยนต์กลับบ้านย่านสาธุประดิษฐ์
มาถึงแยกชิดลมก็จอดติดสัญญาณไฟตามปกติ
พอไฟเขียวก็ขี่ออกไปจู่รถเก๋งสีขาวสวนเลนมาแล้วฝ่าไฟแดงแล้วขับมาเร็วมาก
ชนเข้าที่ช่วงหัวรถจักรยานยนต์ของเขาอะค่ะชนเต็ม
ตัวเขากับแฟนสาวกระเด็นไปบนถนนนะคะตามในคลิปเลย
แฟนสาวอาการหนักนะคะคือตอนที่ถูกชนเนี่ยแฟนสาวเขานิ่งอยู่กับพื้นเลยนะ
แล้วก็ชักเกร็งด้วยคนแถวนั้นก็รีบจอดรถแล้วก็มาช่วยนะคะ
ช่วยกันเรียกรถพยาบาลแต่ว่ารถเก๋งสีขาวที่ชนเขาเนี่ย
โอ้โห ยิ่งเร่งเครื่องแล้วขับหนีไปแบบโอ้โห
ไม่ชะลอไม่ย้อนกลับมาดูคือหนีไปเลยอะ
เจ้าตัวบอกว่าคือโชคดีค่ะคนที่ขี่รถจักรยานยนต์อะนะ
บอกว่าโชคดีที่ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ หัวเขากับหน้าเขาก็เลยไม่ได้รับการกระทบกระเทือนอะไรแรงแรง
แต่ก็มีรอยช้ำแผลถลอกตามตัวนะคะตามแขนขาเนี่ยแผลเต็มเลย
แฟนสาวของเขาสิคะที่ซ้อนมาใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบ
พอถูกชนล้ม หัวกับหน้าคือกระแทกพื้นเลยค่ะครับ
หัวปูดบวมเลยนะคะรอยถลอกเต็มตัวเหมือนกันทั้งคู่ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก็ใช้สิทธิ์ของพรบรถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคม
เบ็ดเสร็จ ค่ารักษาพยาบาลสองคน คุณผู้ชมห้าหมื่นกว่าบาท
พอรักษาตัวเสร็จค่ะนายอนุพงศ์บอกว่าก็พยายามติดต่อคนขับรถเก่งที่มาชนเขานะคะ
ครับ ตรวจสอบพบว่าเจ้าของรถกับคนขับรถเก๋งสีขาวที่ฝ่าไฟแดงย้อนสอนมา
แล้วพุ่งมาชนเขาเนี่ยอายุสิบหกก็เลยต้องบอกตำรวจว่าแบบนี้จะต้องยังไง
คนขับอายุสิบหกชนแล้วหนีเนี่ยครับตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกผู้ปกครอง
เรียกตัวคนขับ มาคุยมาเจรจากัน ช่วงปลายสัปดาห์ก่อนค่ะ
ตำรวจสอนอลุมพินีเรียกมานะคะทั้งคนเจ็บทั้งคนชน
ผู้ปกครองของคนขับชนเนี่ยมาเจรจากันตัวคนเจ็บเขาก็บอกว่าเนี่ย
เขามีใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลห้าหมื่นกว่าบาท
ยื่นใบเสร็จให้ผู้ปกครองของเด็กอายุสิบหกดูเลยแล้วก็บอกไปว่า
เอาอย่างนี้ขอค่ารักษาพยาบาลกับค่ารถจักรยานยนต์คันใหม่
เพราะรถเขาก็เละเลยอะ แสนห้าเพราะค่ารักษาพยาบาลก็ห้าหมื่นกว่าบาทแล้ว ครับ
อ่า ถ้าเกิดยอมชดใช้ตรงนี้นะ ก็โอเคก็ถือว่าเจรจากลายเกลี่ยกันจบ
ไม่ขอค่าขาดรายได้จากการพักรักษาตัวไม่ขอค่าทำขวัญอะไรด้วย
ขอแค่นี้เลยแสนห้าค่ารักษาพยาบาลกับค่ารถจักรยานยนต์
แต่พอบอกไปแบบนี้ผู้ปกครองเด็กวัยสิบหกที่ขับชนเขาเนี่ยนะ
บอกว่า มีสองหมื่นอะเอาไหมล่ะ อืมมีสองหมื่นอะเอาไหม ให้สองหมื่น
ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ฟ้องเอาเนี่ยค่ะ
จริงรถก็แสนนึงแล้วค่าพยาบาลก็ห้าหมื่นแล้ว
คือเรายังไม่ได้แบบมีต้องมีค่าอะไรนะ ค่าขาดค่าขาดรายได้
เขาเรียกค่าขาดรายได้ค่าทำขวัญเหรอคือตรงนั้นเราตัดออกไปเลย
ก็คือเขารู้แล้วแหละเขาคงก็เราก็เข้าใจเขานะ
แต่วันนั้นคือเขายังฟังไม่ทันจบเลยแล้วเขาบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนี้ไปฟ้องเอา
เขาบอกว่าเนี่ย ฟ้องเอาเลยดำเนินเรื่องไปเลยจบ
เขาบอกว่าเนี่ยนึกว่าจะเสียแค่หมื่นสองหมื่นโอ้โห
เอาแล้วทำไมคุณไม่ไม่จอดดูเขามันเพราะอะไร
เด็กก็บอกว่าตกใจจอดไปก็ช่วยอะไรไม่ได้
เขาก็เลยเอารถไปซ่อนไว้ที่ตรงถนนพระรามเก้าตรงในป่าตรงนั้นนะครับ
ที่เขาให้การกับตำรวจนะ เหมือนแฟนบอกว่าตอนนั้นคือสลบไปแล้วก็ชัก
เราก็เหมือนได้สติขึ้นมาได้สติขึ้นมาคือเราก็จับที่ศีรษะ
คือมันมีอาการบวมมากบวมเสร็จแล้วก็คือเข้าฉุกเฉิน
ก็ตอนนี้ค่ะก็ยังมีการบวมอยู่ตรงบริเวณศีรษะ
แต่เบื้องต้นซีทีสแกนนู่นนี่นั่นแล้วผลกระทบก็คือเหมือนสมองเราช้ำอะค่ะ
เราก็คิดว่าถ้าอีกวันหนึ่งเราไปเจอเด็กถ้าเด็กขอโทษเราไม่ก็ขอผ่อนชำระหรืออะไรก็แล้วแต่
ถ้าเขาพูดเราก็ยังจะแบบให้ความความเห็นใจกับเราแต่ว่าวันนั้นไม่มีแม้แต่กระทั่งคำว่าขอโทษ
ไม่มีเลย อืมคนเจ็บเขาก็ยังใจเย็น ใจดี บอกว่าอะขอโทษกันนะ ครับ อืม
เงินยังมีไม่พอผ่อนจ่ายก็ยังได้นะ แต่คำขอโทษก็ไม่มี เรื่องเงินก็บอกว่ามีแค่สองหมื่น ครับ
เอาไหมล่ะถ้าไม่เอาก็ไปฟ้องเอาอย่างเงี้ย ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับรถเก๋งคันสีขาว
ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะคันนี้ รถยนต์คันนี้ค่ะเพิ่งซื้อมาเมื่อห้าเมษายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ต้นเดือนนี้เอง ก่อนจะไปเกิดเหตุไปชนรถจักรยานยนต์เขาเนี่ยแค่หกวัน อ่า
ดูสิ ชื่อผู้ครอบครองตามกฎหมายเป็นชื่อของผู้ชายคนนึงนะคะ
ไม่ใช่ตัวคนขับ ทีมข่าวได้ข้อมูลจากคนที่ครอบครองรถว่า
ขายรถให้กับเต็นต์รถแห่งหนึ่งไปประมาณปีกว่ากว่าแล้ว อืม
แล้วเต็นต์ก็น่าจะขายต่อให้กับอีกเต็นต์หนึ่ง แล้วอีกเต็นต์หนึ่งเนี่ยที่เป็นเต็นท์ที่สองอะ
ตกลงขายรถคันนี้ให้กับเด็กผู้ชายอายุสิบหกอ่า
ในราคาแปดหมื่น ทำสัญญากันแบบโอนลอยอะซื้อขายกันโอนลอย ครับ
ใช้เอกสารก็คือบัตรประชาชนใบเดียวครับ
คุณผู้ชมแล้วรถคันนี้เด็กอายุสิบหกหุ้นกับเพื่อนซื้ออ่า
หุ้นกันสามคนมาซื้อรถแล้วอายุแค่สิบหกอะ
ชื่อคนซื้อไม่ใช่ชื่อของเด็กคนนี้นะคะ ครับ
แต่เป็นหนึ่งในสามของที่เขาร่วมหุ้นกันซื้อรถอะอืม
ไม่ได้เป็นชื่อของเด็กคนขับอะโอ้โหดูสิ
ผู้ปกครองของเด็กอายุสิบหกที่เป็นคนขับชนเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวก็พยายามคุยด้วยนะคะได้ข้อมูลมาว่า
คือทางครอบครัวไม่รู้ว่าลูกชายแอบไปซื้อรถ ไม่รู้ว่าลูกชายแอบเก็บเงินมาจากไหน
จนหุ้นกับเพื่อนซื้อรถคันนี้ได้แปดหมื่นกว่าบาท ส่วนเรื่องชดใช้ค่าเสียหายกับคู่กรณี
ผู้ปกครองของเด็กอายุสิบหกคนนี้บอกว่า ไม่ตอบอะไรนะ
ไม่ตอบอะไรนักข่าวเพราะให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว อืม
คุณพ่อพอทราบไหมครับว่าน้องเขาไปซื้อรถมาจากไหนจากใครหรือทำไมเขาไปซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอได้คุยกับทางบ้านไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันเขาเขาบอกว่าเขารวบรวมเงินซื้อซื้อกันมา
ผมก็ไม่รู้อะไรฮะตรงนี้ อืมคือเป็นการรวบรวมเงินของเขากับกลุ่มเพื่อนเพื่อนเงี้ยเหรอครับ
คุณพ่อ ใช่ก็เพื่อนของเขาของเขากับเพื่อนเพื่อนเขาอะนะ
เขาซื้อทำไมหรือเขาซื้อมานานหรือยังอะไรอย่างนี้เขาบอกเราบ้างไหมครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าเขาอยู่ที่เขาไปอยู่กับเพื่อนเขา
ผมก็ไม่รู้รายละเอียดตรงนี้ผมไม่รู้เลย
อืม คนก่อเหตุถึงแม้จะอายุแค่สิบหกก็ดำเนินคดีได้นะคะ
ตำรวจสอนอลุมพินีบอกว่าคนขับยังเป็นเยาวชนอายุแค่สิบหก
ก็ต้องดำเนินคดีสารเยาวชนและครอบครัวค่ะ
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอะนะ ส่วนการชดใช้ค่าเสียหายเรื่องทางแพ่งเนี่ย
ครับ ก็ต้องส่งเรื่องนี้ต่อให้ทางศาลพิจารณาตัดสิน
ก็มีเรื่องทางแพ่งแล้วก็ทางอาญาสองเรื่อง
แต่ทางครอบครัวของเด็กที่ขับชนเนี่ยไม่ยอมจบเรื่องด้วยการจ่ายค่าเสียหาย
ตามที่ฝ่ายคนเจ็บเขาร้องขอ ใช่ ไง หนีด้วยนะคือ หนีไป ด้วยชนแล้วหนีด้วย
นะคือเด็กหนุ่มสามคนนี้อาจจะคิดว่าเออถ้าเรามีรถกันเนี่ย
โหเราคงเท่น่าดูเลยเว้ยเราก็มาเนี่ยรวมตังค์กันเนี่ย
หมื่นกว่าบาทคนละสองหมื่นกว่าบาทแล้วก็ซื้อรถมาขับ
ยังทำใบขับขี่ไม่ได้ด้วยใช่ไงนะเต็นต์รถเนี่ย

ใช่ไหมคุณขายรถให้กับเด็กได้ยังไง